ดูแบบว่าหล่อกันมาแบบเป็นแพ็คเลยดีไหมเจ็ดหนุ่มหล่อเววีค่ะ
เขามาเมืองไทยบอกเลยว่าขโมยหัวใจสาวไทยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะอุ้ยหล่อเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว นี่พี่แจ๊คเอาจริงเป็นบอยแบรนด์ขวัญใจสาวไทยไปเรียบ เมื่อวานเซ็นทรัลเวิลด์แทบ
เมื่อสองวันก่อนกรี๊ดกันคอแทบแตกวันนี้เสียงยังไม่หายแห้งเลยนะ

นำทีมโดยน้องเต็นค่ะสมาชิกสายเลือดไทย
คุณวินวินลูคัสเสี่ยวจวินและเดอะเฮนเดอรี่
แล้วก็หยางค่ะมาร่วมงานฉลองความสำเร็จ

ผลิตในไทยจ้ะเพื่อขอบคุณเวซึนี่
เขาเรียกแฟนคลับเขาแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ
ซึ่งหนุ่มก็เตรียมภาษาไทยมาเอาใจสาวไทยด้วย

แล้วก็ให้ความสนับสนุนอย่างดีมากก็รู้สึกดีใจมาก

เราคงได้เจอกันมากขึ้นนะครับ

จากนั้นช่วงท้ายค่ะหนุ่มเขาก็ร่วมกิจกรรม
ลายเซ็นต์ให้กับแฟนคลับผู้โชคดี
คนแบบพิเศษสุดไปเลยจ้า